ท่านผู้ชมครับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับเรื่องของยายบัวเนี่ยเราตามให้ นะเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยวันนี้นายกก็พูดถึงนะฮะ ถูกต้องมาอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าดูเรื่องนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับประมาณห้าทุ่มครึ่ง มีเหตุยิงกันเสียชีวิตที่สงใช่ค่ะ แล้วก็มีกรณีรายอื่นๆด้วยขลานะครับเป็นหน้าบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะในพื้นที่หมู่หนึ่งถนนชลธา

แล้วก็มีลักษณะนี่ฮะ แก้ว กับก้งกับแกล้มอะไรพวกนี้เหมือนกับว่าเป็นร่องรอยการตั้งวงดื่มกินกันอยู่อะ ที่โต๊ะหน้าบ้านหลังนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนนายปัญญายกรัฐอายุห้าสิบหกปีหรือว่านายโชคเป็นเจ้าของบ้านและเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างที่นายมนูมาทำงานเป็นลูกน้องอยู่ด้วย
หลังเกิดเหตุยิงนายมนูได้ขี่จักรยานยนต์หนีออกจากบ้านไปนะครับแล้วก็เอาปืนไปด้วยนะครับ
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปแล้วสักสองกิโลเมตร นี่จับได้นะครับ
ขณะที่จับได้เนี่ยนายปัญญาก็พยายามขี่รถหนีอยู่เลยนะฮะ

พร้อมกับปืนจุดสามแปดที่ใช้ยังเหลือกระสุนอีกสิบห้านัด
โอ้โห ค่ะ นายปัญญาสารภาพอ้างว่าแบบนี้นะครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่กับนายมนู
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย นายมนูเนี่ยซึ่งเป็นลูกน้องกับเพื่อนบ้านอยู่ด้วยกันสี่คน
แต่คนอื่นก็ทยอยทยอยกันกลับไป
จนเหลือนายปัญญาที่เป็นนายจ้างเป็นผู้รับเหมากับนายมนูที่เป็นลูกน้องเนี่ยสองคน
นายปัญญาอ้างว่าระหว่างที่นั่งดื่มกินกันอยู่
พอเริ่มเมาหนักขึ้นเนี่ยก็มีปากเสียงกัน
นายมนูขอเบิกเงินขอเบิกเงินค่าแรงจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เขาก็เลยให้ไปสามร้อยบาท
แต่นายมนูไม่ยอมจะเอาทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านที่อยู่ใกล้ไปเอามีดพระมา

ส่วนตัวนายปัญญาบอกว่าพอเห็นนายมนูไปหยิบมีดมาเนี่ย
เขาก็เลยเข้าไปหยิบปืนในบ้านเอามาป้องกันตัวกลัวว่าจะถูกทำร้าย
หลังจากนั้นเกิดการโต้เถียงมีปากเสียงกันอีกรอบนึง
ทีนี้ด้วยความโมโหแล้วก็เมาด้วยก็เลยใช้ปืนเนี่ย
ยิงใส่นายมนูไปสี่นัด จนนายมนูล้มลงกับพื้น
เขาก็เลยเดินไปบอกนายยงยุทธเทพแก้วซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลบ่อตรุ
ที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันบอกว่าให้ช่วยพานายมนูไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
เพราะว่าเขายิงใส่ไปแล้ว แล้วเขาก็ขี่จักรยานยนต์
พร้อมกับอาวุธปืนเนี่ยออกจากบ้านไป
นี่แหละค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
พนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวนายปัญญาไปสอบสวนอีกรอบหนึ่งนะคะสวัสดีครับ
แล้วก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้บาดเจ็บอะค่ะ
ที่เป็นลูกน้องที่ถูกยิงก็คือนายมนูเสียชีวิตนะคะ
ดังนั้นก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
พี่สะพ้ายของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนจะยิงกันเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณสี่ทุ่ม
ไปหาผู้เสียชีวิตที่ล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่กับนายจ้างกับเพื่อนเพื่อขอเงิน
แต่ทางผู้เสียชีวิตขอบวกเงินในจ้างสองร้อยบาท
ในจ้างได้ยินว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เขาก็เลยย้ำในจ้างไปอีกทีว่าเบิกแค่สองร้อยบาท
จากนั้นนายจ้างก็ให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะไปหยิบกระเป๋ามาให้
แล้วก็ยื่นเงินให้สองร้อยบาท
ตัวเขาเอาไปร้อยหนึ่งส่วนอีกร้อยหนึ่งผู้เสียชีวิตเขาเก็บเอาไว้
จากนั้นนะคะพอได้เงินกันแล้วเขาก็บอกว่าอะได้เงินแล้ว
ขอตัวกลับก่อนก็แล้วกันเขาก็กลับไป
สะพ้ายของผู้เสียชีวิตเขาก็กลับไป
จากนั้นก็ไม่รู้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จนประมาณสักผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ
โทรมาบอกว่าอุ้ยเนี่ยผู้ตายเขาถูกยิงนะ
เสียชีวิตแล้วด้วยเนี่ยเธอก็บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าปกติทั้งคู่เขาก็ดื่มเหล้าด้วยกัน
แบบนั่งล้อมวงสังสรรค์กันบ่อยมากอะค่ะ
ไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบก็คือสองร้อยแต่นายจ้างฟังผิดเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ

มันนี่เหลือสองร้อยยายตัดติดละตักลอยมันเอาไว้ตักลอย
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะก็เป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
ก็เหมือนในภาพเมื่อวานนี้เลยนะตอนช่วงกลางดึกที่เกิดเหตุที่ตำรวจไปตรวจสอบนะครับ
จะมีแคร่ไม้สีน้ำเงินตั้งอยู่เป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ย
เขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่ก่อนจะเกิดเรื่อง
นี่นะฮะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของผู้ก่อเหตุนะครับ
ส่วนบ้านของผู้ตายอยู่ติดกับหลังบ้านของผู้ก่อเหตุ
ทั้งสองคนเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันแล้วก็เป็นหัวหน้ากับลูกน้องกัน
ค่ะนะฮะ เราได้สอบถามนายยงยุทธเทพแก้ว
อายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลบ่อตรุ
คนที่ผู้ต้องหาบอกว่าพอยิงเขาแล้วก็ไปบอก
บอกให้ช่วยเรียกรถพยาบาลมาเอาตัวคนเจ็บไปโรงพยาบาลหน่อย
แต่เขาเสียชีวิตนะฮะนายยงยุทธ์เนี่ยบอกว่า
ระหว่างที่นั่งอยู่ที่หลังบ้านเมื่อคืนนี้ ผู้ก่อเหตุนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาหาในสภาพไม่ได้สวมเสื้อ
แล้วบอกว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บอยู่ที่หน้าบ้าน
ตอนนั้นเขาสังเกตเห็นว่าสีหน้าท่าทางเนี่ย ของคนก่อเหตุลักษณะแบบวิตกกังวลมาก
แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมากนะฮะเพราะว่าต้องรีบไปเรียกรถพยาบาลนะครับส่วนตัวคนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ออกไป
พอไปถึงหน้าบ้านจุดเกิดเหตุพบว่าตอนนั้นผู้ตายเนี่ยที่เขาถูกยิงเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้านยังพอมีสติอยู่นะครับ
ร้องด้วยความเจ็บปวด ก็พยายามสอบถามว่าเกิดอะไรนะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ผู้ตายก็ตอบแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องนะฮะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก็ติดต่อรถพยาบาลด่วนแล้วก็ได้ไปที่เกิดเหตุ ตอนนั้นเขาได้บอกไหมว่าใครเป็นคนยิง ตอนนั้นก็มาผมไม่ได้ถามอะไรต้องไปก่อน แต่ว่า
เห็นไปไปก็เห็นรอยตั้งวงนะมีวง
ตั้งวงอยู่แบบนี้เราก็คิดว่าน่าจะดื่มเหล้ากัน
ความรู้สึกก็เสร็จแล้วก็รถพยาบาลผมก็โทรเร่งด่วน
เพราะตอนนั้นไปเห็นคนเจ็บนอนอยู่ก็คิดว่าจะไม่เป็นอะไร
ความรู้สึกเห็นว่าแผลอะไรมันก็ไม่เยอะนะแต่ว่าไม่รู้มันมันตรงนั้นมันจุดจุดโดนจุด
เขาก็วิตกกังวลคล้ายว่าเหมือนกับลักษณะเขายังเป็นห่วง
ความรู้สึกเขาว่าเขาไม่อยากให้เกิดตรงนั้นแหละแต่มันเกิดไปแล้วผมผมคิดว่านะ
เพราะถ้าเรื่องความรู้สึกจริงถามว่าถ้าเกิดคนฆ่าคนแบบนี้
จะทำคนแบบนี้เขาคงจะหนีไปแล้ว มันคงจะไม่มีจิตสำนึกว่าทำ
ให้เอารถพยาบาลพยาบาลอะไรรับส่งเขาเนอะใช่ไหม
ขณะที่นายปัญญาผู้ต้องหานะครับวันนี้ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่สพสามบ่อนะฮะ
สอบปากคำตลอดทั้งวันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มาติดตามมาดูคดีที่สถานีตำรวจนะครับ
เราก็พยายามสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คือทางฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ยทางญาติญาติเขาก็บอกสั้น
ตัวผู้ก่อเหตุก็บอกบอกไม่อยากเป็นข่าวอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ได้คุยกับนายสุชาติยกรัฐอายุสี่สิบแปดปีเป็นน้องชายของนายปัญญาผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าพี่ชายของเขามีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมานานกว่ายี่สิบปี
ที่ผ่านมาพี่ชายไม่เคยเบี้ยวเงินใครไม่เคยมีปัญหากับลูกน้องคนไหนมาก่อน
นายมนูผู้ตายมาทวงเงินค่าแรงจากพี่ชายเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
แล้วพี่ชายบอกว่าให้สามร้อยบาทแล้วมีปัญหากันเนี่ย
ก็เพราะว่าผู้ตายเขาเพิ่งมาทำงานได้แค่สองวัน
ตามปกติแล้วงานก่อสร้างจะจ่ายเงินคนงานเดือนละสองครั้ง
คือกลางเดือนกับปลายเดือน หรือไม่ก็ต้องทำงานให้เสร็จตามเป้าหมายก่อน
ถึงจะเบิกเงินได้ที่ผ่านมาพี่ชายเขาจะใช้วิธีนี้ตลอด
ในการจ่ายเงินให้กับลูกน้อง ส่วนที่พี่ชาย ไปยิงนายมนูจนเสียชีวิต ค่ะ
ส่วนตัวของน้องชายของผู้ต้องหานะฮะที่เขาบอกกับเรานะ
เขาบอกเขาคิดว่าพี่ชายเนี่ยทำไปเพราะป้องกันตัว
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันแล้วนายมนูเนี่ย
หยิบมีดที่บ้านมานะครับแล้วถือมีดเข้ามาหา
พี่ชายก็เลยยิงสวนไปเพราะเกรงว่าผู้ตายจะทำร้าย
เนื่องจากในบ้านมีแม่ที่อายุมากอยู่เนี่ยอาศัยอยู่ด้วย
น้องชายของนายปัญญายอมรับว่าตัวของนายมนูนะฮะ
เป็นคนที่อารมณ์ร้อนแต่เขาก็ไม่เคยทำร้ายใคร
ถ้าไม่มีใครมาหาเรื่องและที่สำคัญ
น้องชาย ก็เขาก็บอกว่าไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นนักเลงนะฮะ
พี่ชายให้ไปครับไอ้สามร้อยที่เหลือค่อยมาเอา
แต่เขาไม่ยอมเขาจะเอา
แต่เขาพกไอ้
ประมาณแค่สองวันแล้วก็มาขอเบิกตังค์

แต่มาแบบนั้นแกก็ต้องระวังตัวเลย

ศพของนายมนูผู้เสียชีวิตนะครับวันนี้

เราได้คุยกับทางภรรยาของผู้ตายนะฮะ
ชื่อนางสาวสิริพรยกรัฐอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เธอบอกว่าสามีเธอเพิ่งมาทำงานกับผู้ก่อเหตุได้ไม่กี่วันนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเธอก็รู้แค่ว่าสามีเนี่ย

แล้วสามีบอกว่าเดี๋ยวจะไปเบิกเงินด้วย

ให้กับลูกสาววัยสองขวบกิน
หลังจากนั้นเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
พอออกมาดูก็เห็นว่าสามีถูกยิงจนล้มลงไปนอนแล้ว

เพราะไม่คิดว่าเสียงปืนที่ดังขึ้น

บอกว่าที่ผ่านมาสามีเธอกับผู้ก่อเหตุรู้จักกันดีนะครับ

แต่ก็ยอมรับว่าเคยมีปัญหากันเมื่อหลายปีก่อน

เธอก็ไม่รู้ว่าที่บ้านเนี่ยจะเอายังไงต่อ

คือสามีเป็นคนหามาทั้งหมด

แล้วคัดค้านการประกันตัวด้วย

ครอบครัวเธอจะไม่ปลอดภัย
มาบอกแล้วเขามาบอกมาบอกนี่แล้วใช่ไหมว่า

คือแสดงว่าพกไปตั้งแต่ตอนสองทุ่มแล้ว
ไม่ได้กลับมาเอาที่บ้านค่ะนั่น
พกไปพกพก

พอกลับมานั่นแหละเกิดเรื่องเลย

สั่นหมดนะพูดอะไรไม่ออกเลยอะ

ก็ยิงเขาเมาด้วยแหละตอนนั้น

สามีเป็นคนยังไงใจเย็น

ถ้าพูดไม่เข้าเข้าหู

เขานั่นเขาทะเลาะทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านแล้ว

นี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนคนข้างบ้าน

ก็เป็นความรู้สึกของ

มุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยนะครับ

เขาอยู่แค่สองคนนะฮะผู้ต้องหากับผู้ตายนะครับ

โดยเจตนาด้วยนะครับพนักงานสอบสวน

จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลา